โดยทัพนักเตะทีมชาติไทยกำลังใจดีเต็มที่เลยทีเดียว
ประเทศอีรานนะครับก่อนที่จะมีคิวลงทำศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดสุดท้ายเจอกับทีมชาติอีรักครับ
โดยนายรัศมีจิตธรรมเอกอัครราชทูตณกรุงเตฮารานนะครับ
เปิดบ้านพักเลี้ยงอาหารกลางวันต้อนรับทัพนักเตะทีมชาติไทย
และคณะผู้ฝึกสอนก่อนที่จะทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอีรักษ์ครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
โดยวันนี้นะครับก็จัดเมนูอาหารไทยทั้งไข่พะโลกระเพราเนื้อ
รวมไปถึงแกงไก่และอาหารไทยในเมนูต่างนะครับ
เพื่อให้นักเตะไทยนั้นได้รู้สึกคุ้นเคยกับรสชาติอาหารไทย
ที่หารับประทานยากในกรุงเตฮาราน
ทางนี้ครับนายรัศมีร์เปิดเผยว่ารู้สึกยินดีที่สถานทูตนั้น
ได้เลี้ยงต้อนรับนักฟุตบอลไทยซึ่งที่ผ่านมานั้น
ตนได้ติดตามข่าวสารของทีมและทุกคนที่นี่ก็ตั้งตารอที่จะต้อนรับ
ทั้งนี้ครับทางสถานทูตก็เตรียมที่จะประชาสัมพันธ์ให้คนไทยที่อยู่ที่นี่
ไปร่วมเชียร์ที่สนามด้วยนะครับ
นักกีฬาไทยของเราก็คงจะได้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ
ในช่วงที่จะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ
ซึ่งทางสถานทูตก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้คนไทยที่นี่ไปร่วมเชียร์นะครับ
รวมถึงทางสถานทูตเองคณะเจ้าหน้าที่
ก็คงจะตามไปเชียร์อย่างเต็มที่นะครับ
เพราะอันนี้ก็เป็นภารกิจที่เราคงต้องช่วยกัน

ได้พาทีมลงฝึกซ้อมเป็นครั้งที่สอง
โดยยังเน้นที่เรื่องของแท็กติก

พร้อมกับเปิดเผยว่าสภาพทีมตอนนี้ทุกคนพร้อมเต็มที่
แต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะส่งลงสนามพบกับอีรักษ์

แต่ว่าจะขอดูการซ้อมไปอีก หนึ่งถึงสอง วัน
ขณะที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประกาศแต่งตั้ง
นายสุภสินลีลาริสอุปนายกสมาคมฝ่ายจัดการแข่งขัน
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้
โดยให้มีอำนาจในการควบคุมดูแลและอำนวยความสะดวก
รวมถึงมีอำนาจในการมอบสิทธิประโยชน์ของสมาคม
โอนสิทธิ์ไปทำนิติกรรมสัญญากับบุคคลใดก็ตาม
เพื่อให้การจัดการแข่งขันนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ที่สนามสุพัชลาศัย
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
โดยจะเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาซึ่งเกมจะเริ่มคิกออฟ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที